สุดท้าย
สุดท้าย
สูตรใหม่ ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืม อืมไป

หลังจากที่วันที่สิบเจ็ดก็ห้างกระฉูดไป
วันนี้ก็โรงเรียนเรื่องโรงเรียน
จากที่รัฐบาลมีนโยบายให้นักเรียนเนี่ย
ซึ่งก็มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย
ก็แสดงความเห็นเกี่ยวกับนโยบายนี้ว่า
เรียนท่านผอทุกโรงเรียนดิฉันในฐานะผู้ปกครองของนักเรียนคนหนึ่ง
มีความประสงค์อยากให้ท่านผอทุกเรียนและกระทรวงศึกษาธิการ
ช่วยทบทวนเรื่องการสอนการเรียนออนไลน์ใหม่เนื่องจาก
มองเห็นถึงความลำบากของพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านด้วย
ขอยกตัวอย่างดังนี้ยาวเลยนะฮะ
ข้อหนึ่งการที่จะมีการเรียนการสอนออนไลน์นั้น
นักเรียนจะต้องมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต

ถ้าหากไม่มีก็ไม่สามารถเรียนได้นั่นหมายถึงบ้านไหนมี
ไม่มีสองสิ่งนี้ก็ต้องไปซื้อเพื่อให้ลูกได้เรียน
ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็ไม่ใช่สิบยี่สิบบาทเครื่องหนึ่งก็เหยียบหมื่นบาท
ผู้ปกครองในเวลานี้การงานก็แย่ทำอาหารกินลำบาก

ข้อสองการเรียนออนไลน์นั้นหากไม่มีผู้ปกครองนั่งอยู่ใกล้
คุณคิดว่าเด็กจะไปเปิดจะไม่เปิดหน้าอื่นหรือ

ข้อสาม เด็กเล็กเช่นอนุบาลหนึ่งถึงสามสมควรแล้วหรือ

มีแต่ส่งผลเสียทั้งทางด้านสายตาสมาธิที่เด็กยังเล็ก
และยังสมาธิก็มีไม่มากพอที่จะอดทนฟังจนจบนะคะ
มีข้อสี่ก็ผู้ปกครองจ่ายเงินค่าเทอมต้องมานั่งสอนลูกด้วยตัวเองทั้งหมด
ประเด็นก็คือผู้ปกครองเนี่ยจะจ่ายค่าเทอมให้โรงเรียนทำไม

และข้อ ห้า ถ้าบ้านไหนไม่ได้ให้ลูกเรียนออนไลน์ด้วยเหตุผลจำเป็นของพวกเขา
คุณคิดว่าเด็กๆจะอายเพื่อนไหมเมื่ออายผลต่อมาคือเด็กไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
ซึ่งล่าสุดนี้ศาสตราจารย์นฤมลพินโยสินวัตร
โฆษกของสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยชี้แจงว่า
การเปิดเรียนในเดือนกรกฎาคม
เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับมาเรียนในห้องเรียนตามปกติ
ภาระในการดูแลของผู้ปกครอง
รัฐบาลได้นำมาพิจารณาและก้าวปัญหาอย่างละเอียดรอบครอบ
ทั้งนี้ก็มอบหมายให้หน่วยงานทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ทำงานศึกษาแล้วก็เรื่องนี้เพื่อแล้วก็เร่งทำชี้แจง
เพื่อทำความเข้าใจต่อความกังวลของประชาชน
ซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือให้ช่วยกันผ่านช่วงนี้ไปก่อน
จนกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะยุติลง
อันนี้ก็เรื่องเด็กเล็กไม่มีสมาธินั่นก็เรื่องจริงนะ

อันนี้เนี่ยก็บอกแล้วว่าเป็นการทดลอง

มีเวลาอีกหนึ่งเดือนซึ่งอะไรที่ไม่ใช่หรือไม่มี
รัฐบาลเขาก็ให้แจ้งไปเนี่ยนะฮะ
ก็มอบหมายทำการศึกษาแล้วคุณหนุ่มคุณได้อะไรมานะข้อมูล
ไม่ได้ข้อมูลอะไรครับพี่ก็คือก็คือเท่าเท่าที่ทราบมาก็คือว่า
ในการเรียนครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็นการเรียนแบบทดสอบ ค่ะ

มันก็จะมีประเด็นที่ว่ามันมีข่าวออกไปว่ามีการตัดคะแนนมี
ที่จะให้คะแนนสำหรับเด็กที่เรียนทางนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็จริงมันไม่ใช่
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะคือเป็นการเป็นการทดลองนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นได้อย่างหนึ่งว่า
ในมุมของเด็กที่อยู่ต่างจังหวัดเองเนี่ยแล้วบางคนเนี่ยพ่อแม่เขายากจน นะฮะ อืม
หรือว่าคนที่รายได้น้อยเนี่ยเรื่องของอินเทอร์เน็ต
หรือว่าเรื่องของการจะต้องไปนั่งเสียเงินซื้ออะไรเข้ามา
พวกเครื่องมือต่างนานาเนี่ยมันมันยากมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ นะฮะ
เพราะว่าแน่นอนครับว่า อันนี้พูดตรงเลยนะ ต้นทุนทาง สังคมในชีวิตเนี่ยมันไม่เท่ากันทุกคน
แต่คุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยเท่ากันทุกคนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าวิธีการแบบนี้มันมันลำบาก
ก็เมื่อทดลองแล้วก็เห็นแล้วว่าคนที่ขาด มีเยอะ มีจริง ๆ แล้วก็ไม่สามารถจะเข้าถึงระบบออนไลน์เรียนได้ ปัญหามันเป็น
เห็นแน่เลยอันนี้เห็นกันเลยแหละ
ดิฉันว่าก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง นะ ปรับปรับกันไป
เพราะว่าเด็กหยุดนานก็ไม่ได้ เพราะว่าจะเวลาที่จะเรียนและสอน ก็ไม่ได้
ผมบอกเลยว่ามันเป็นการยากมากๆว่าสมมุติว่านะฮะ มีการเรียนการสอนผ่านทางโทรทัศน์
ให้เด็กเนี่ยอายุสักห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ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
ยกมือถามแล้วทำไมเพราะอะไรแล้วอย่างนี้อันนี้คือไม่มีสิทธิ์เลย
ไม่เข้าใจที่มึงถามบางคนไม่รู้ด้วยว่าตัวเองไม่เข้าใจแต่แบบมันต้องเรียนกันแบบหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไงที่นี่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยมันทำให้วิถีชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไป
เราไม่นึกว่าจะต้องมีเรื่องอย่างนี้ แบบนี้

ก่อนที่จะถึงเวลาเรียนที่ครูขี่จักรยานบอกเข้าไปนั่งหน้าจอครูจะสอนแล้ว

เพราะว่าเขาเตรียมที่จะต้องสอบแอปพลิชั่นหรือเตรียมเข้าโอเน็ตอะไรต่าง
ที่เพิ่มเอาคะแนนสอบมันก็มีการแยกแล้วก็การสับสนกันอย่างนี้
ยังไม่ต้องห่วงเรื่องคะแนนไม่เก็บคะแนนยังไม่ได้สอบ
อย่าพึ่ง นี่คือการทดลองว่าเราจะไหวไหม
เพราะเรากำลังจะเข้าสู่ยุคไอทีใช่ไหมครับคือเราจะ
บางทีเราอยู่ในเมืองใหญ่เราจะไม่รู้หรอกว่ามันมีมันมีเยอะเลยนะที่เขาไม่มี
อย่างโทรทัศน์ไม่มีบางคนเอ๊ะไม่มีได้ด้วยเหรอโทรทัศน์
สมมุติที่มีคำถามแบบนี้ได้ค่ะมีค่ะที่เขาไม่มี
ถามเผื่อสมมุติว่าบ้านหนึ่งมีลูกสามหรือสี่คน

ต้องมีทีวีสี่เครื่องหรือต้องมีแกดเจ็ตสี่เครื่อง ไม่ได้ไม่ได้

ก็ต้อง แต่ว่าทางบางโรงเรียนเขาออกมาบอกแล้วบอกว่าไม่ไม่มีเงินไม่ต้องไปซื้อนะ
ทีวงทีวีใหม่โทรศัพท์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งกรกฎาเนี่ยก็ได้กลับมาเรียนแล้ว

แล้วก็เรื่องนี้เป็นการทำลายสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
วันนี้มียายกับหลานตีกัน
เพราะบ่ายสามยายจะดูอย่าลืมฉัน

ยายก็ร้อยวันพันปีไม่เห็นมาเปิดทีวีมาแย่งฉันดูทำไม
ยายก็ต้องยอมหน่อยสิ มันเป็นการศึกษา ไม่

หลานก็บอกเออดีไม่ต้อง เรียน ยาย ไม่ให้ผมดูครับ
เออยายอยากดูดูเลยมันก็เป็นเล่นเลยสิ

นี่คือการทดลองครับ ใช่
จะเป็นสิ่งที่แบบว่ามันเป็นของใหม่
ดังนั้นเนี่ยเราเราเคยดิฉันเคยเจอโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นของใหม่ยุคฉันนะ
ฉันยังงงอยู่เลยอะ ในอายุของฉันน่ะเธอเข้าใจไหมตอนมาใหม่ ว่ามันโทรได้ด้วย
คืออะไรอะมือไม้สั่น เออไม่เข้าใจ ทำไมไม่มีสายคือ
พศพวกที่เกิดเลขศูนย์สองห้าศูนย์ต่างการจะมีโทรศัพท์คือต้องมีสายจ้ะ

ในแฟนเพจบอกว่าจะทำยังไงดีคะหลานอยู่ปสามอยากเข้าไปเรียนออนไลน์
หาช่องไม่เจอเลยถามยาย
ยายตอบได้ไหมน่าจะได้ แต่ถ้ายายอย่างฉันน่าจะได้
ซึ่งมันยังไม่มียารักษาเรายังให้เด็กไปโรงเรียนอยู่รวมกัน ยี่สิบถึงสามสิบ คนยังไม่ได้
แต่ว่าต่อไปก็ต้องมีมาตรการนะครับเพราะว่าอย่างที่จีนเองเนี่ยจีนเองเนี่ยคือ จีนนี่เขาสุดเลยนะ
ก่อนหน้านี้เขาก็มีการปิดเมืองนะฮะแล้วก็โรงเรียนก็ปิดแต่ว่าพอเปิดปุ๊บเนี่ยวิธีการของเขา
นะครับก็คือให้เด็กนักเรียนไปเรียนหนังสือโดยการที่ใส่หน้ากากอนามัยไป
พอไปถึงปุ๊บสิ่งแรกทำคือถอดหน้ากากอนามัยเนี่ยทิ้งก่อนนะฮะอันแรกที่ใส่มาจากบ้านสอง แล้วทิ้ง
เอาเท้ายกขึ้นแล้วก็พ่นที่รองเท้าหลังจากนั้นเดินเข้าไปตรวจวัดอุณหภูมิในร่างกาย
พ่นด้วยฝอยละอองของน้ำยาฆ่าเชื้อ

ตราตรวจทุกอย่างตรวจแบบอะไรอย่างนี้
แล้วก็ใส่ หน้ากาก อนามัยอันหนึ่งแล้วก็เขาเอาหน้าเข้าไปอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ ใช่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ เนี่ยเด็กเล็กด้วย
จนกว่าจะมีวัคซีน ก็กลับบ้าน อุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ไม่ได้
ก็อยู่ที่บ้านฮะก็เรียนผ่านออนไลน์เหมือนกัน
แล้วก็นั่งครบชั่วโมงไหมคะ
ไม่หรอกคือคือ เด็ก เด็กพวกเนี้ย มัน เด็กเล็ก ไม่มี ทาง
ที่โรงเรียนมันก็ไม่เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เขาเรียกอะไรอะสมาธิยังไม่ค่อยมีอยู่คือมันเวลาอยู่ที่ที่บ้านปุ๊บเนี่ย
มันจะมีสิ่งเล้านู่นนี่ไม่เอาเดี๋ยวจะนู่นอะไรอย่างนี้
ต้องปสิบปห้าแล้วล่ะถึงจะแบบโดนบังคับให้นั่งได้อะ
แต่พอเล็กกว่านั้น เล็กอย่างนั้นน่ะอยู่โรงเรียน
แต่ของแล้วมันอยู่กับบ้านเนี่ยนะพ่อแม่มันก็ไม่ค่อยได้ดูแลใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่มีลูกฉันก็รู้ ไปพบผู้ติดเชื้อสามรายก่อนฮะ
แน่นอนฮะเอาของฉันนะครับค่ะก็วันที่สิบแปดพฤษภาคม
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะหรือว่าสบคแถลงสถานการณ์การระบาด
ของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สาม รายนะคะ
แล้วก็ยอดรวมติดเชื้อสะสมเนี่ยคือ สามพันสามสิบเอ็ด ราย
รักษาหายไปแล้วเนี่ยคือ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอืม
รวมผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยคือ ห้าสิบหก ราย
นายแพทย์ทวีสินเนี่ยก็เปิดเผยว่า รายแรกนี่เป็นหญิงนะคะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปี มีอาการถ่ายเหลว เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยที่ทำงาน
รายที่สอง เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบแปด ปี มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
ยืนยันที่ทำงานเดียวกับผู้ป่วยรายที่หนึ่ง
แล้วก็รายที่สาม หญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อาชีพพนักงานขายสินค้า
อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยด้วยเช่นกัน

อยู่ในกรุงเทพสองคนก็รู้สึกจะที่นนทบุรีหรือยังไง
แล้วก็คือที่ภูเก็ตหนึ่งคนซึ่งก็สัมผัสมา
คือที่มาของต้นต่อที่ติดหาเจอใช่ป่ะ
หาเจอ ทุกอย่าง หาเจอเพราะว่าสัมผัสมาจากใครเขาหาเจอหมด ฮะ อันนี้ รู้ว่ามา จากไหน
ครับอันนี้ยังพอสบายใจได้บ้างเพราะเรารู้ที่มาที่ไป
แต่ว่าคนที่บางทีไปตรวจแบบเชิงแบบตรวจแบบ ตัวเองบุกตรวจ
เข้าไปตรวจแบบนั่นนะฮะเชิงเชิงลุกอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นคือน่าจะแบบกังวลใจมากกว่า
เพราะว่าเราไปเจอเนี่ยต้องไปนั่งตามหาว่าเป็นยังไงมาจากไหนอะไร
ดังนั้นการที่เราไปไหนเรื่องที่มีไทยชนะเนี่ย
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้ ช่วยได้

คือ ก็คือหมายถึงต้องเช็คอิน

จอเลยทีเดียวเป็นพัน

แล้วก็แผ่ออกไปพอแผ่ออกไปเนี่ย
กลายเป็นหมื่นคนแต่ผลปรากฏว่าในหมื่นคนตามตัวเจอหมด

อ่า นี่เราเราลืมเช็คเอาท์กันว่ะพี่ ที่เมื่อวานเนี้ยลืมเฮ้ยเมื่อวันอาทิตย์ก็มันยังเป็นของใหม่ไงก็ อะอย่าลืม เช็คเอาท์ด้วย เวลาไป ในที่ ที่แบบนี้ อะเอาใหม่ไม่ ได้นะ เราต้องเช็คเอาท์ด้วยนะอืม ไม่เป็นไร ไป ใหม่ ไปใหม่ไปเช็ค อินแล้วก็ไปเช็คเอาท์

ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาทำ เดี๋ยวเขาไปทำให้ง่ายที่สุดเลยถ้า ไม่ใช่แอปนะ
ไม่ต้องไปโหลดหาใน ไม่งั้นไม่ต้องลง งั้นต้องไปยืนลงประวัตินะเนอะ นะฮะเอ้า ไม่มี ใช่ ใช่

ผลชนสูตรของน้องชมพู่นะครับ

คือก่อนหน้านี้นะฮะน้องชมพู่เองเนี่ย
ไปพบไปถูกพบว่าเสียชีวิตนะฮะ
อยู่บนเขาที่มุกดาหารนะฮะ
ใกล้กับบ้านเนี่ยประมาณสักสามกิโล
คือเหตุก่อนหน้านี้ก็คือตัวน้องชมพู่เองเนี่ยนะครับ
นั่งเล่นอยู่บนพื้นถนนที่บ้านเนี่ยแหละ
ปรากฏว่าพี่สาวก็นอนอยู่บนแคล่
แล้วพี่เนี่ยเผลอหลับไปนะฮะ

ตื่นมาอีกทีปรากฏว่าตัวน้องชมพู่เนี่ยหายตัวไปแล้ว
ก็ไปบอกญาติพี่น้องไปบอกลุงบอกแม่บอกทุกคน

ตามหาประมาณสักร้อยสองร้อยคนเลยนะฮะ
ที่เขาเกณฑ์กันมาเนี่ยก็ออกไปหากัน
ปรากฏว่าไม่เจอตัวน้อง
หลังจากนั้นนะครับก็มีการไปเชิญหมอธรรม
มาทำพิธีนะครับเพื่อเปิดป่า
แล้วก็ไปดูว่าตัวน้องนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ
ก็ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นก็ยังไม่เจอน้อง
แล้วก็เหตุตามมาก็คือว่าหลังจากนั้นเนี่ยอีกสี่วันผ่านไป
ปรากฏว่ามีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยขึ้นไปเก็บของป่านะฮะที่เขา
ปรากฏว่าไปเจอรองเท้าของเด็กนะฮะเป็นรองเท้าสีเขียว
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาปรากฏว่าพอพ่อแม่มาเห็น
ก็บอกเลยว่านี่คือของชมพู่ มีการขยายวงกว้างออกไปดูนะฮะ อืม
ปรากฏว่าไม่ไกลกันนักไปพบศพของน้องชมพู่นะฮะ
อยู่บนเขานี่คือรองเท้าที่เจอนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการขยายผลไปอีกไปดูแถวนั้นอีก
ปรากฏว่าไปเจอเป็นกางเกงของน้องอยู่แต่เสื้อเนี่ยหายไป
คือน้องเนี่ยไร้เสื้อผ้านะครับทีนี้พ่อแม่ก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้มีการนำตัวน้องก็คือศพของน้องเนี่ยนะฮะ
ไปผ่าพิสูจน์ในครั้งแรก ก็ปรากฏว่าพอไปถึง
ไปผ่าพิสูจน์เสร็จปรากฏว่า ผลชนสูตรออกมาครั้งแรกเลยนะฮะ
บอกว่าน้องนั้นไม่มีร่องรอยของฉีกขาดที่อวัยวเพศ
หรือร่องรอยของการถูกข่มขืนกระทำชำเลา
ร่างกายก็ไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายอะไรนะฮะ
มีบริเวณที่ปากเท่านั้นนะฮะที่ลักษณะเหมือนมันเน่าไปก่อน
เน่าไปก่อนตรงจุดอื่นซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะตอบได้ว่า
อาจจะมีมาลงแมลงอะไรเข้าไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยประเด็นถัดมาในกระเพาะของน้องเองเนี่ย
ปรากฏว่าไปเจอลักษณะเป็นเหมือนกับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่มันย่อย อืม
บังเอิญวันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับทางของลุงคุณลุงของน้องเนี่ยนะฮะ
ชื่อลุงพล ลุงพลแกก็บอกว่าผมก็ถามลุงพลลุงพลผมถามหน่อยเถอะ
แล้วน้องเนี่ยก่อนหน้าที่จะหายไปน้องกินอะไร
เขาก็บอกว่าพี่สาวเนี่ยทำข้าวไข่เจียวให้ชมพู่กิน
ผมก็ถามแล้วให้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหมบอกไม่มี
มีแต่ข้าวไข่เจียวกับน้ำส้มขวดหนึ่ง หลังจากนั้นหายตัวไปมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกประหลาดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีลักษณะเหมือนไอ้เจ้า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยอยู่ในกระเพาะของน้อง บะหมี่
แสดงว่าต้องมีคนเนี่ยพาน้องไปแล้วเอาให้กินหรือเปล่า
ทีนี้ประเด็นถัดมาก็คือว่า
วันนี้นะฮะระหว่างที่ผมสัมภาษณ์ลุงอยู่
คือลุงลุงพลเนี่ยคนนี้เนี่ยนะฮะ
แกมาในรายการของผมวันนี้นะครับ
แล้วแกเองเนี่ยที่มาเนี่ยเป็นเพราะว่ามากรุงเทพนะครับ
เอาศพของน้องมาชันสูตรอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลตำรวจที่นิติเวศเนี่ยแหละฮะ
เพราะแกเนี่ยคล่องใจนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมนิติเวศที่บ้านแกเนี่ยถึงได้บอกว่าน้องเนี่ย

กระทำชำเลาหรือว่าร่องรอยของอวัยวะที่ฉีกขาดอะไรไม่
ไม่พบอะไรแต่ว่าลุงบอกว่าทุกคนเห็นหมดว่า
อวัยวะของน้องนั้นมันช้ำ นะฮะ อืม
ลุงก็ไม่สบายใจโอเคติดใจแล้วตอนแรกจะเผาศพแล้วก็ไม่เผา

ระหว่างที่ตำรวจชันสูตรอยู่นะฮะผลชันสูตรอยู่
ลุงเนี่ยแกก็มาหาผมมาออกรายการผม
แล้วเราก็รอลุ้นฟังกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
ปรากฏว่าพอผลออกมาปุ๊บผมก็แจ้งลุงในรายการ
ลุงแกก็โฮเลยนี่เป็นภาพนี้
เนี่ยนะฮะเอาโทษทีอันนั้นไม่เห็นนะเป็นภาพนี้

ก็ก็ก็ปล่อยโฮออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นผมก็ถามลุงว่า
ลุงผมขอโทษนะที่ผมแจ้งลุงในรายการ

คุณหนุ่มไม่ต้องขอโทษผมผมไม่ได้เสียใจ

เพราะผมดีใจและผมโล่งใจผมตื้นตันว่า

ว่าหลานของผมแม่ของลูกพ่อของลูกคิดตั้งแต่แรก
ก็คือทำไมถึงไม่มีหลักฐานอะไรเลย
แต่พอวันนี้นิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจตรวจออกมา

ไปเจอว่ามีร่องรอยของการฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
และมีเหมือนกับเป็นสารคัดหลังอย่างหนึ่ง

เพราะมันคือหลักฐานที่สามารถนำไปสู่ตัวคนร้ายได้

ผมทุกคนเนี่ยกังวลใจกันมากว่าจะจับคนร้ายไม่ได้

มันเหมือนโล่งว่าโอ้โหแบบ
หลานเลยคือหลานได้รับความยุติธรรมแล้ว

นี่คือประเด็น นะฮะที่ทำไมแกถึงร้องไห้
เนี่ยนะครับก็เข้าใจในความรู้สึกของแก

ผมผมพลาดหรือเปล่าผมที่ผมพูดในรายการ

ก็นั่งดูแล้วก็เหมือนว่าพอ

ไม่ใช่คือต้องบอกเลยผมไม่ได้ขยี้
แต่ผมสองคนลุงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า
เรานั่งอยู่ในรายการเนี่ยเรากำลังรอผลอยู่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกในรายการหรือเปล่า

แต่พอออกปุ๊บผมก็เลยแจ้งลุงตอนท้ายรายการเลย

ผมเข้าใจได้คนที่เข้าใจหรือว่าตำหนิผมว่า

หรือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ลุงเสียใจเลยนะฮะ
แต่มันเป็นการพูดคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว

พอมีแล้วมันคือเรื่องจริง

เขาโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก
ว่าหลานเขาได้รับความยุติธรรมก็คราวนี้แหละ

คือการที่เขาพามาที่กรุงเทพเนี่ย

เขาร้องไห้แทบตายตั้งแต่วันแรกแล้ว
แต่พอมาวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

เขารู้สึกเขาโล่งใจ

หลายคนบอกโอ๊ยไปชี้แจงทำไมในโลกออนไลน์

ผมมองว่าผมทำรายการให้คนดู
เพราะฉะนั้นผมต้องได้รับการตอบรับจากคนดู

ผมควรจะต้องชี้แจงให้เขาฟังด้วยเหมือนกันว่า

ทำไมทำไมกูทำแบบนี้กูไม่ผิด
เปล่าเราต้องอธิบายเขาฟังด้วย

เพราะเราก็ต้องแคร์ความรู้สึกคนที่ดูด้วย

ก็คือผมก็ไล่ส่งทวิตเตอร์ให้คนที่ไม่เข้าใจ
หรือว่าให้เขาเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

แล้วผมก็มีอัดคลิปคุณลุงด้วยว่า

แต่พอแล้วผลออกมาครั้งนี้คือ

ถามนิดนึงตอนที่ตรวจว่าไม่มีร่องรอยอะไรเลยเนี่ย

ก็คือหัวใจล้มเหลว อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ
แล้วก็ ร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกายกระดูกที่กระดูกคอก็ไม่ได้หักอะไร

แต่ของทางฝั่งของโรงพยาบาลตำรวจนิติเวชของตำรวจเนี่ย

และร่องรอยการทำร้ายร่างกายบนตัวของน้องชมพู่

หากมีเชื้ออสุจิก็สามารถตรวจสอบได้นะครับว่า

เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เนื่องจากชิ้นเนื้อสามารถระบุได้นะครับว่า
บาดแผลที่เกิดขึ้นจากการถูกทุบตีกดทับ
หรือมีการลากร่างเกิดขึ้น

ตอนที่น้องหายไปแล้วก็คือไปเจอศพน้องเนี่ย
ระยะทางที่เดินขึ้นเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เดินขึ้นเขาเนี่ยมันเป็นแอ่งหินเป็นโขดหินเป็น
คือเขาบอกเด็กสามขวบไม่มีทางเดินขึ้นไปได้แน่นอน
ไม่มีทางยกเว้นที่ว่าจะมีคนอุ้มเด็กไปเท่านั้น
แล้วไปทำอะไรไม่ดีหรืออาจจะเอาเด็กไปทิ้งไว้หรือเปล่า

วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คุณลุงกับครอบครัวเนี่ยรู้สึก โล่งใจ
ที่ได้พาน้องเนี่ยมาตรวจอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองที่กรุงเทพ
แล้วก็ได้รับผลออกมาว่าน้องเนี่ยมีร่องรอยของอวัยวะที่ฉีกขาด
เพราะว่านี่แหละคือสิ่งที่จะนำไปหาคนร้ายว่าใครเป็นคนกระทำ
แล้วเดี๋ยวต้องมีการพิสูจน์กันให้ชัดเจนนะครับว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
นะ เนี่ยแหละครับก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ลุงกับครอบครัวน้องก็ทำอย่างสุดความสามารถนะฮะ
เพราะตอนแรกจะเผาศพน้องแล้วสุดท้ายไม่เผา
เพื่อที่จะพาน้องมาตรวจสอบในวันนี้

เป็นอย่างนั้นจริง เป็นอย่างที่ลุงและครอบครัวสงสัยจริง
นี่แหละฮะเป็นเพราะว่าแกไม่เชื่อครั้งแรก

นะฮะก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับแต่ถ้าเกิดจับได้

อุ๊ยขอโทษ ลม เออ
ไม่คือมันควรจะต้องแบบมีมาตรการอะไร
ไม่ใช่แบบว่าติดคุกเสร็จปุ๊บก็

มันก็เกิดขึ้นอีกเห็นไหม มันก็ไปทำอีกอืม

คือแต่อันนี้คือเราพูดในฐานะที่เรายังไม่รู้ว่ามันมันมัน

ถูกละเมิดและมีสารคัดหลัง
วันนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาถูกละเมิดหรือเปล่านะ
แต่มีร่องรอยของการฉีกขาดที่อวัยวะเพศ

มีลักษณะเหมือนเป็นของเหมือนกับของเหลวในช่องคลอด
เป็นของเหลวในช่องคลอดขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะฮะ

ต้องเอาไปตรวจสอบว่ามันคืออสุจิหรือเปล่า

ร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายมีที่ไหนไหม

มีบนร่างกายซึ่งทุกอย่างมันแตกต่างจาก

ผมก็ตกใจเสียเลยนะ
กรณีของยายคนหนึ่งนะฮะซื้อลอตเตอรี่

เสียใจก็ไม่ถูกเลขท้ายสองตัวไงผิดหวังเหลือเกิน

ฉันเห็นน้ำตาไม่รู้มาจากไหน

คือ กลายเป็นที่ พูดถึงกันมากมายในโลกออนไลน์นะครับหยดไปแล้ว
ได้มีการโพสต์ภาพของคุณยายคนหนึ่ง

แกระบุข้อความว่ายายจ๋อย

ก็ตอบแกบอกว่าออกเลขท้ายเนี่ยนะ๒๒

คือไปออกเป็นเลขรางวัล เออ คือถ้า เลข รางวัล

ติดคุกนะที่ผมพูดให้เปรียบเทียบให้ฟัง

แล้วก็บอกว่าแหมเอามาตรวจหน่อยเผื่อถูกรางวัลที่

เนี่ยนะครับยายนี่ ถึงกับเสียน้ำตา สบายใจ เลยยาย

ก็มีผู้มาแสดงความยินดีกันเยอะแยะมากมาย

การยายของคุณยายเนี่ยน้ำตาแห่งความปิติ
โดยที่ไม่ได้หัวเราะยิ้มแย้ม
แต่ว่ารู้เลยว่าดีใจเห็นป่ะ

น้ำตาไหลไม่หยุดอะดูสองนะ
ฟันเฟิร์นหน้าก็ล่อยหล่อไปแล้วด้วย

นี่ ฉันอยากรู้สึกอย่างนี้บ้างจังเลย

ห้าชุดไม่ถูกสักชุดเลยไม่เฉียดด้วย ไม่ถูกเลย เธอจำไว้นะคน คนที่คนที่ไม่ไม่ถูกลอตเตอรี่ ลูกค้าประจำ

ไม่ถูกอะไรที่เป็นรางวัลอย่างนี้เป็นคนที่โชคดีอยู่แล้ว
ไหนพี่ เพราะว่า

ต้องมีโชคทางด้านการแบบลอตเตอรี่เข้าใจคำ
นี้ไหม งั้นงวดหน้าซื้ออีก Lucky in แต่แต่ก็อยากมี
Love อยาก จะรู้สึกบ้าง อ๋อ ค้างค่า เช่าไม่มีเงินจ่ายโทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างนั้นเนี่ยเธอก็จะต้องเธอก็ต้องไม่มีงานทำก็ต้องแบบ ทุกข์ยากเผื่อจะ ได้ถูก อะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ อือฮึ นี่ครับตัวต้นเหตุเกี่ยว เอาดิ อ้าว เอาอีกแล้ว

ที่พี่หนุ่มเห็นหกสี่ที่จริงเขาขดไปอย่างเงี้ยเป็นสองสองนะพี่หนุ่มไม่ดูดีๆ
เอาอีกแล้ว กลับมาครับ จริงเขาขดอย่างเงี้ยแม่แม่สองสอง นี่ออกแล้วก็
ก่อนจะไปดูงูเขียวขอเสนอเรื่องนี้นะคะ
ที่เกิดขึ้นคือว่าภรรยาคนหนึ่งก็คลอดลูกแฝด
เช็คไปเช็คมาหมอก็เช็คเร็วปรากฏว่าเด็กลูกแฝดที่ออกมาทั้งคู่เนี่ย
คนละพ่อ นะแบ่งกันไปได้ยังไง ไม่รู้วิธีทำด้วยนะฮะ เอา ได้ไงอะ
เว็บไซต์เดลิเมลก็รายงานว่าชายจีนอันนี้เกิดในประเทศจีนนะคะ
รู้สึกช็อกแทบจะล้มทั้งยืนหลังจากรับรู้ความจริงว่า
แฝดที่ภรรยาเขาเพิ่งคลอดออกมานั้น คนหนึ่งไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของเขา
เพราะว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ ระบุว่าแฝดทั้งคู่มีพ่อคนละคน
เอาให้แน่นะอันนี้หายนะนะหมอนะ
ซึ่งเคสผ่าฝาแฝดทั้งสองเนี่ยคือภาวะทางวิทยาศาสตร์
ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อผู้หญิงนั้นมีเซ็กกับผู้ชายสองคน
ในวันเดียวกัน หลังจากร่างกายผลิตไข่แล้ว อืม

บ้าบอ เติ้งหยาจุนผอศูนย์พิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ปักกิ่งจงเชิงเปิดเผยว่าเคสดังกล่าวเป็นเคสที่หายากมาก
เป็นหนึ่งในสิบล้านที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อปัจจัย
ดังต่อไปนี้ประการแรกร่างกายของแม่เด็กเนี่ยตกไข่สองใบ
ภายในเดือนเดียวกันแทนที่จะตกเพียงหนึ่งใบ
ประการที่สองเธอต้องมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายสองคน

ข้อแรกกับข้อสองนี่มันยังไงแปลว่าไม่ต้องมีก็ได้เหรอ?
ไม่ใช่สิถ้ามันคนละพ่อใช่ไหม
ทีนี้ก็รายงานเพิ่มเติมก็มีว่าเขาจะทำยังไงต่อไป
ยังไม่มียังไม่บอก
เฮียชายชาวจีนเนี่ยแล้วไม่ทราบแน่ชัดว่าจะหย่าขาดหรือเปล่า

คือต้องตรวจ เลือดอยู่แล้วมั้งคะหรือเปล่า

อยากไหมแม่อย่างนี้ แล้วยังไงอะ
คือสาเหตุเนี่ยมันมีอันนี้จริงเหรอว่า
ต้องมีต้องมีอะไรกับผู้ชายสองคนภายในวันเดียวกัน
แล้วมันแบ่งไปให้คือให้ไข่คนละใบพอดี
คือตบไข่มาสองใบ ใช้เวลาตอนไหนล่ะ

โป๊ะไปหนึ่งอีกอันก็โป๊ะก็ติดเลย

ปกติไข่มันจะตกมาใบเดียวแล้วก็มีลูกลูกคน

แต่พอจังหวะมีภาวะลูกแฝดพอดี

แล้วตอนเช้าคนเย็นคนอย่างนี้เหรอวะ

เพราะว่าอสุจิอยู่ในรังไข่ได้ห้าวันเลยนะคุณ

หนึ่ง ในสิบ ล้าน ค่ะพี่ ใช่ค่ะ ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมอืม อือฮึ อ้าว

อย่างที่บอกไปเรื่องของ งูเขียวเต้นระบำ เขียว

ก็คือมีคนไปเห็นงูเขียว
ภายในสถานปฏิบัติธรรมถ้ำภูปูน

บ้านแสงบุญสู่โพธิสัตว์ขอโทษนะฮะ
เป็นหมู่ที่หนึ่งนะฮะบ้านภูปูนเนี่ยแหละครับ

คืองูเขียวเนี่ยนะฮะลักษณะเหมือนว่ายน้ำเล่นอยู่ในแอ่งน้ำ
พร้อมกับบิดตัวไปมาคล้ายกับการเต้นระบำ

เดินทางไปดูเป็นจำนวนมากเพื่อขอโชคลาภนะครับ

ในเกิดพงโยหงนะฮะหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

พร้อมกับเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบนะฮะ

น่าจะเป็นงูเขียวกาบหมาก

ซึ่งเกรงว่างูเขียวเนี่ยมันจะได้รับอันตราย

กำลังนั่งดูงูที่นอนขดอยู่บนแท่นหิน

ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้

งูเองเนี่ยได้เลื้อยออกมาอยู่ข้าง
พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะได้ตรวจสอบและจับตัวได้อย่างใกล้ชิดด้วย
นายเกิดพงศ์เปิดเผยนะครับว่า
งูตัวดังกล่าวนั้นเป็นงูเขียวกาบหมากจริง

มีอาการบาดเจ็บหรือว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใด
แต่ผิดจากงูทั่วไปคือคุ้นกับคนมากเลยนะครับ
เพราะปกติแล้วเนี่ยนะฮะงูทั่วไปเมื่อเจอคนเนี่ยจะหลบหนี

แต่งูเขียวตัวนี้กลับเชื่องแล้วก็ชอบเล่นน้ำ
เรื่องต้นยังไม่สามารถดำเนินการใดได้นะครับ
จากงูดังกล่าวนั้นไม่ได้ทำร้ายใคร

ตนเองเนี่ยจึงได้แนะนำให้ชาวบ้านอยู่ห่างเอาไว้ก่อน
ทั้งนี้นะครับจะมีการรายงานยังที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ สิบเอ็ด
เพื่อขอให้ส่งสัตวแพทย์มาตรวจสอบ
สุขภาพของงูตัวดังกล่าวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นก่อนหน้านี้นำเสนอไป
เขาบอกว่างูตัวนี้มันคือพญานาคจำแรง
ที่แปลงกายลงมาแล้วก็มารำมาไล่รำให้คนได้เห็น
คนก็ยกขยงกันมาจากอำเภอข้างมายกมือไหว้

ผมก็บิดเป็นบิดเป็นบิดเป็นตัวเลข

ไม่ไป ว่ายน้ำอยู่จนชาวบ้านมาลุมดู
อยู่หลายวันแล้วด้วยนะที่เรานำเสนอไปเนี่ยหลายวันแล้ว

ตัวข้างหลังมีหางยาวมาก

งูเขียว กาบ หมาก เขาเรียก งูเขียว กาบหมาก หลังมันมันเป็นสามเหลี่ยมเลยพี่งูเขียว หางไหมอ่าเป็นงูเขียวกาบหมาก เหรอ
อ่าคือเป็นเป็นเป็นสัตว์ป่าอนุรักษ์นะฮะ

อะไรแล้วพูดไปเรื่อย

ไม่แต่สีสวยจังเลย คือก่อนหน้านี้มีคนส่งมาบอกบอกว่า

มันเหมือนแบบว่ากำลังจะตาย

แล้วก็ไม่ไปไหนเนี่ยหงายท้องนี่คือแปลก

อันนี้กับกัดคนเลยจนแบบบิดหงาย

เออ ชื่นฉ่ำ

จะดูดเลือดได้ไหม ไม่ได้เนอะ ไม่ได้
แต่ว่าเพจคณะสัตวแพทย์

หลังจากที่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย

ในโลกนี้ แปลกไหม

การค้นพบแมลงวันดูดเลือดชนิดใหม่
ของโลกเนี่ย ถูกค้นพบ

จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้
ปัจจุบันนี้นะคะประเทศไทยมีจำนวนชนิด

ย่อยเนี้ยสิบเอ็ดชนิด

ลักษณะทางสันฐานวิทยาภายนอก

บริเวณอก จะพบ
เส้นขดเพียงหนึ่งเส้น
พอขยายแล้วน่ากลัวมาก เออเนอะ

เป็นเป็นตะแกงตะแกงนั่นคือลูกตา ใช่

โดยตัวเต็มตัวเต็มวัย

เพศมีเนี่ยดูดกินเลือด

ม้าแล้วก็สัตว์ป่า

ทั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรีย โปรโตซัวแล้วก็พยาธิ

ใช่ ซึ่งการวิจัยครั้งนี้นะประประกอบไปด้วยนะคะ
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายสัตวแพทย์ธนศักดิ์ช่างบรรจงภาควิชา ปรีคลินิก
แล้วก็สัตวศาสตร์ประยุกต์คณะสัตวแพทยศาสตร์
แล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัย Oxford University
แล้วก็ศาสดาจารย์จากมหาวิทยาลัยในประเทศฝรั่งเศส
ซึ่งรวมกันเนี่ยนะคะได้ทำการวิจัยแล้วก็พบว่ามันเป็นอย่างนี้จ
กเนอะน่ากลัวไปขึ้นทุกวันแล้ว
ใช่ โรคอะไรต่างแต่อันนี้มีโรคป่ะ มีก็เป็นไวรัส
คือแต่ยังไม่รู้เป็นโรคอะไร ต่อไปคือเรื่องพี่เตี้ยมช. ใช่
หนูหนูเรียนมชพี่หนูวิ่งขึ้นพี่เตี้ยวิ่งด้วยไหม
กี่ปีเขาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่เตี้ยเนี่ย เพราะ เพราะหนูจบมา ก็น่าจะ สิบ
หนูก็จบประมาณสิบปี ต้องสิบแล้วต้องเขาอยู่ก่อนแอนจี้เข้าอีกถูกป่ะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นคือยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็น จะเป็นหมาเด็ก เออ

ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่แต่พอแบบได้อยู่สักเจ็ดแปดขวบถ้าหนูจะไม่ผิดนะ
คือหนูกลับไปที่อีกรอบเขาก็จะเริ่มแบบมีพี่เตี้ยมชกันเนี่ย
เตี้ยเขาจะวิ่งทุกปีนะ แล้วก็จะวิ่งกับคณะเดียววิศวะ ใช่เขาจะ
เขาจะวิ่งกับวิศวะเขาไม่ได้วิ่งทุกคณะแต่ว่าเขาขึ้นจนจบ
เพราะอย่างคณะวิศวะเนี่ยเขาจะเป็นคณะที่แบบบ้าพลัง
ทุกคนจะต้องวิ่งอย่างเดียวตั้งแต่ตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยไปถึงยอด

คณะหนูผู้หญิงเยอะแล้วก็กระเทยเยอะ
ก็จะเดินถือป้ายสวยแล้วก็จะโดนจะโดนทุกคนแซงไปหมด
วิ่งจากตีนดอย ใช่ค่ะ
วิ่งตั้งแต่หน้ามชก็คือแถวสวนสัตว์ถูกไหมคะ

แถวน้ำตรงน้ำตกต่างจนถึง ถึงดอยสุเทพ
แม่เจ้า ไกลมากนะ โอ้โหไม่ใช่ใกล้ๆนะไกลมาก
พวกหนูต้องใช้เวลาหนึ่งวันเต็มวันตั้งแต่หกโมงเช้า

โอ้โห ไม่แล้วพวก

คณะวิศวะคณะเกษตรเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายเยอะใช่ไหมคะ

ช้ากว่ารถสองแถวแป๊บเดียวเองนะ ใช่ค่ะ

อย่างนี้พี่เตี้ยเขาก็จะวิ่ง

อ๋อเหรอโค้งที่เราเห็นเมื่อกี้
หูแบบตัวแบบยิ่ง เป็นสุนัขชื่อดังมาก

ให้ดู มีกระพงกับข้าวมีอาหารมีอะไรให้อย่างนี้

พวก เธอก็เหมือนเดินเล่นนะสิ นี่นะคะ แล้วเขา จะเขาจะนั่งอยู่ที่ไหน

เมื่อก่อนก็อยู่ในแถวแต่หนูจำจุดไม่ได้
แต่ทุกวันนี้เขามีที่ประจำของเขา
ซึ่งก็มีคลับมีแฟนคลับมากมายเลยนะฮะ
แต่ว่าพี่เตี้ยนั้นตายซะแล้ว
กรณีที่พี่เตี้ยพี่เตี้ยมชนะฮะมีเพจพี่เตี้ยด้วยเนี่ยนะคะ
เป็นสุนัขชื่อดังของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หายไปตั้งแต่วันที่สี่พฤษภาก็มีการตาม
เพราะดิฉันก็เป็นลูกเพจของพี่เตี้ยมช.

ปรากฏว่าตายและถูกทิ้งที่กองขยะข้างทาง
แต่เมื่อผ่าชนสูตรพบว่าถูกรถชน
จากการตามล่าหาเบาะแสคนที่ก่อเหตุ
ในที่สุดกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพชายคนหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์ มาอุ้มพี่เตี้ย

นี่ไงเนี่ยเขาก็เดินของเขาอยู่อย่างนี้อยู่นี่นี่นะฮะ

เพราะพี่เตี้ยเนี่ยเวลานั่งมอเตอร์ไซค์เขาจะนั่งไปด้วย
ตัวนิ่งเลยนั่งเป็นแล้วก็จะไม่ลงนะต้องอุ้มลงด้วย
เขาชอบ พวกน้อง ใช่ค่ะคือทุกเขาเป็น คุ้นเคยกัน
ขวัญใจมากๆล่าสุดวันนี้มูลนิธิ Watchdog Thailand ก็
ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพี่เตี้ยเอ๋ยในที่สุดก็ช่วยให้
ความจริงได้เปิดโปงออกมา ขอฟันธงว่าแผนอุ้มพี่เตี้ย
มชนั้นมีมากกว่าหนึ่งคน และทำเป็นกระบวนการ มีการนัด
แนะวางแผนล่วงหน้านะเดินเดินเดินจืดๆนี่เดี๋ยวอุ้มขึ้นไปเลยนี่
ไงป๊าบ มาดมเนี่ยรู้จักอะใช่ไหมหรือแต่เขาจะเป็นกันเอง
กับทุกคนกับนักศึกษาหมดเนี่ยขึ้นไปเลยก้าวขึ้นไปอันนี้เขียว
ไปนะฮะ ภาพกล้องวงจรปิดที่รับพี่เตี้ยขึ้นกับภาพขี่
ไซค์พาออกไปนอกมชเป็นคนละคนนะคะ พอไปเจอข้างนอก
คนละคนเสื้อผ้าก็คนละชุด คนละสีเลย ผู้ต้องสงสัยให้
ปากคำกับ ดับเบิลยู ดี เอ เนี่ยหรือ Watchdog Thailand เนี่ยนะฮะและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
ช้างเผือกว่าเป็นการกระทำของตนแต่เพียงผู้เดียวและ
เป็นอุบัติเหตุคือเขารับเขาบอกว่าเขารับพี่เตี้ยขึ้นรถ
คืนวันที่สามพฤษภาแล้วพาออกไปหน้าประตูหน้ามเลี้ยว
ยูเทิร์นเข้าซอยพระนางข้างเทคโนเชิงดอยซึ่งเป็นซอย
เปี่ยวและแคบแล้วก็อ้างว่าสงสารอยากพาขึ้นไปเที่ยว ซึ่ง
ประชาชนในพื้นที่เนี่ยเห็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติในคืน
ที่มาส่งอาหารคนร้ายขี่ผ่านไป ขี่ผ่านไปก่อนทั้งที่ใน
สามทุ่มนะฮะและมีคนร้ายขับรถผ่านหน้าบ้านผลการสอบสวนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด
พฤษภาเนี่ยขัดแย้งกับผลชันสูตรโดยละเอียดของศูนย์โรคศูนย์ชันสูตร
โรคสัตว์โรงพยาบาลโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ระบุว่า
พบแผลถลอกของผิวหนังบริเวณหลังปลายขาหลัง
บริเวณหลังและปลายขาหลังและส่วนโคนของหาง
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกระสุนที่ ลูกปลายใช่ไหมอ้าว

นี่ฮะคือคือเกลียดหมาหรืออะไรยัง นี่คือ อยู่ในการสอบสวนอ้าว ทำไมอะ
เพราะทีแรกคิดว่าพี่เตี้ยออกไปเที่ยวแล้วก็โดนรถชน

แล้วคนก็กลัวแล้วคนชนก็กลัวว่า มีมีชื่อแล้ว

ตอนแรกคิดว่าโดนชนแล้วคนเอาไปทิ้งปกปิดความผิด

ยิ่งใหญ่คุณแม่เออถามว่ามันก็เป็นการรักแหละ
คือแบบ นี่คือ ทุกคนก็แบบเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางกลุ่มก็แบบไม่เห็นด้วยอยากให้จบ
บอกว่าขอให้จบเถอะเรื่องนี้ทุกคนว่าจบไป

คือคนจะมีคนที่ไม่ชอบหมาที่บอกว่าอะไร
ตัวเดียวหมาตัวเดียวก็ รู้สึกว่าเขามีการพิสูจน์แล้วนะฮะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจคนนี้ มันสามารถทับหมาได้หรือเปล่าปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้อยู่อันเนี้ย มันเตี้ยแล้วมันทับหมาไม่ได้ นะฮะผมคือผมก็มองว่ายังไงมันก็มันเป็นไปไม่ได้หรอกอยู่ดีแบบหมาจะโดดลงมาเองโดดมันจะโดดไปข้างใต้เลย ใช่

เพราะทิศทางการเดินทางเหมือนกับเข้าไปในซอยเปลี่ยว

ไม่มี ทาง ที่จะทับหมาที่โดดลงจากรถได้ไม่ใช่คันนี้

ใช้ประจำก็ใส่ป้ายทะเบียนทุกวัน
แต่วันที่มาพาพี่เตี้ยไปกลับถอดป้ายทะเบียนออก

เพื่อจำลองเหตุการณ์และหาความเป็นไปได้ของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
ต่อมานะครับเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่วอสด็อกเองก็ได้มีการเข้าให้ข้อมูล
กับทางเจ้าที่ตำรวจทั้งเผือกนี่แหละฮะก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
คือก็ นะ มันเป็นไป ไม่ นี่นะ ก็
จรปิดมันช่วยอะไรได้เยอะ

มันเป็นหมาที่ไม่ได้มีพิษอะไรกับใครเลย
ช่วงหน้ามีข่าวอีกแล้วเลิกกัน

มารู้ กันข่าวว่ากันกับมารีเบอร์เนอร์เลิกกัน
ไม่รู้จะจริงไหมอีกแล้ว
ชาวเน็ตก็แห่เดากันเลยนะคะว่าเรือรักมารีนเริ่มขม นะเพราะว่ากันชอบเหวี่ยง อืม
เขาบอกอย่างนี้นะก็ถูกจับตาไม่หยุดเลยนะสำหรับเรื่องราวความรักนะคะ
ที่ได้เริ่มมีกลิ่นไม่ค่อยปกติแล้ว นะคะของมารีเบอร์เนอร์แล้วก็กันนภัทร
แฟนนุ่มนะฮะแม้มารีจะออกมาชี้แจงไปแล้วนะ
เราเคยอ่านแล้วนะว่านางออกมาชี้แจงว่าไปกดผิดใช่ป่ะ เออว่ามันกดผิดได้เหรอ
มันต้อง confirm มันต้อง สองสามครั้งนะ มันจะขึ้นมาแต่ ฉันงงอะมัน มันกดผิด ได้เหรอ
ก็มีนะพี่แบบเหมือนกับ แต่ก็มีเลเวล มื มือไวเหรอ? อไว
คือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจบางทีจะไปดูข้อมูลเขา
หนูมีหลักฐานชิ้นหนึ่งคือว่าวันที่คุณแม่ไปเที่ยวบ้านเขาอะ
คุณแม่อวยพรเขาด้วย นี่จำได้ จบข่าว อันนี้ยิ่งกว่า คุณแม่อวยพร เขา
วันที่เราไปเที่ยวบ้านกันที่สุพรรณน่ะ อืม ยิ่งกว่า confirm
แต่ว่าแม่มีลึกกว่านั้น อ้าว แม่อวยพรเขาหนูจำได้
แม่อวยพรใช่แต่ว่าจริงแล้วแม่มีลึกกว่านั้น อะไรอีก
มันจะ เกิดจาก รายการนี้อีกใช่ไหม แฮชแท็กเนี่ย ต้อง หลังใหม่ คงต้องหลังใหม่ละอันนี้
เพราะว่านี่ ลูกฉัน นี่ลูก ฉัน มันจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหม มดดำ ลูกเสียงมดดำหอนยังกังวานอยู่

คืออย่างนี้ตามที่เป็นข่าว

เขาไลฟ์สดแล้วก็ถูก
แบบว่าถามถึงมารี

ทำหน้าบึ้งไม่ตอบเออ

เมื่อมารีนี่นะลบภาพคู่

เขางอนกันหรือเปล่า งอน มั้ง อืม
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยแห่วิเคราะห์เจาะลึกกันไปเลยค่ะ

สองพฤษภาเขาก็ไม่ลบนะแต่เป็นภาพกลุ่ม
เอาเป็นกลุ่มไงเป็นกลุ่มก็ไม่ลบไงเป็นคู่มีไหมล่ะ

กักตัวอยู่บ้านคนเดียวมันเหงามีกันสองคนดีกว่าเยอะเนี่ย

ไม่นะ แล้วแล้วแล้ว อยู่ไหม แล้วรูปยังอยู่ไหมรูป รูปอยู่
แต่ภาพอื่นที่เคยลงหายหมดเลยแม่จริง

ขอให้จดจำวันดีไว้นะลูก

เราจะไม่อวยพรใครแล้วไงตอน นั้นยังไม่รู้ตัว ค่ะ

ก็ยังตามอยู่นะ

ใช่คือพอไปเช็คก็ตามก็
มีข่าวว่าต่างคนต่างไม่ตาม
พอชาวเน็ตไปดูอีกทีอ้าวยังตามกันอยู่

แม้แฟนคนเก่าเขาก็ยังติดตามนะ

สาระเนอะ
วันนี้มึงส่องดาราไปทั่วเลยใช่ไหม เออแน่นอนทีเดียว

อีกเรื่องหนึ่งหมอกล้องน้องรัก
แซวเบลล่าแซวอ่ารัศมีแข
เต๋อฉันทวิทย์ต่างๆเนี่ยก็
คนก็เข้าไปแบบว่าทำไมแซวแรง
เม้นแรงนะฮะแล้วก็ไปขุด
ของเดิมของหมอกล้องที่ที่

เนี่ยอันนี้ อีหมอกล้องเนี่ยนะ

นิสัยมันก็เป็นคน อย่างนี้แหละ

ทีนี้ก็เกิดเป็นแฮชแท็กเลย

ก็เข้าไปสู่โลกทวิภพ

หลังจากที่ที่ชาว
เน็ตเนี่ยเข้าไปกระหน่ำหมอกล้อง
ก็อมรินทีวีก็เข้าไปดู

ที่พวกแฟนคลับของ

เกิดเรื่องอันนี้ขึ้นมาเกิดยังไงเป็นยังไงแล้วยังไง

หมอหมอกล้องก็บอกว่าไม่มันไม่มัน

แต่ตอนนี้คือปล่อยวางเพราะมีหลายเรื่องที่ต้องคิดในช่วงนี้

เรื่องนี้เคลียร์กับเบลล่าเรียบร้อยเขาก็ยกหูคุยกันไปแล้วนะฮะ

เบามากเลยอีกอย่างอยู่ที่การตีความ

คุณเป็นนั่นเป็นนี่แล้วคุณรู้บ้างไหมว่าตนทำอะไรอยู่
ก็ทุกวันนี้ก็รู้ว่าทำอะไรอยู่นะฮะ

แต่คุณก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ
ก็คืออคติแล้วก็เอาอาชีพการงานของตนมาต่อว่า

ถ้าสมมุติว่าเวลาพูดคุยอย่างนี้
เราจะรู้ว่าเวลามันเล่นเนี่ย
มันจะเล่นรู้ว่ามันเล่น

มันก็เลยกลายเป็นนึกว่าไปว่าเขาจริงจัง

สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเพื่อนใหม่แน็กชาลีนะครับ

ในระหว่างที่ผมพักเบรกไป
มีโทรศัพท์สายหนึ่งเข้ามานะฮะ
แล้วก็ไม่ได้โชว์เบอร์

บอกว่าเขาบอกว่าหมอโรงพยาบาลแรกตรวจถูกแล้ว
โรงพยาบาลนิติเวศตรวจที่ที่โรงพยาบาลตำรวจตรวจ
บันนิติเวศ ตรวจผิดว่างั้น

เนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย อะนะฮะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ขอต่อ พรุ่งนี้มาต่อแล้วกัน
เดี๋ยวลองติดตามข่าวน้องชมพู่กันต่อนะฮะ
กับทางคุณอุ๋ยภาคภูมิกับทางคุณมิ้วเข็มมาสอนในไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

สวัสดีค่ะ